ที่นี่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ที่นี่เขาก็มาเป็นครอบครัวมาต้อนรับวันแม่เลยจ้า

นี่นี่คือครอบครัวเสือดำ

คุณสมเจตจันทนาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน

ครอบครัวเสือดำ
คนที่ดูเห็นก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ
คือก่อนหน้านี้นะจะมีภาพเสือดำเดินร่วมอยู่กับเสือดาว
และก็สัตว์ป่าอื่นอีกหลากหลายชนิดในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
และก็ออกเผยแพร่ให้คนไทยได้เห็นแล้วว่า ป่าอุดมสมบูรณ์
รวมไปถึงให้เห็นถึงความสำคัญของสัตว์ป่าหลายชนิดที่ใกล้จะศูนย์พันธุ์ด้วย
น่ารักน่ารักนะใช่แต่สัตว์ต่างเหล่านี้ที่หายากเนี่ยค่ะ
ก็ยังหาพบได้ในผืนป่าแก่งกระจานแห่งนี้
ซึ่งเป็นมรดกทางมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งที่สามของประเทศไทยนะ
ซึ่งการพบเห็นและบันทึกภาพได้ในครั้งนี้ค่ะ
ต้องใช้ความอดทนและใช้ทักษะในการติดตามบันทึกภาพสัตว์ป่าด้วยนะคะ
และจะต้องไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อวิถีทางธรรมชาติ

แล้วก็ทำให้ครอบครัวของสัตว์ป่าออกมาให้ได้พบเห็นอยู่ประจำ
จะบอกให้แล้วมันเป็นภาพที่แบบหาชมได้ยากจริงนะ
แล้วอย่างที่บอกนะคะว่าเวลาบันทึกภาพ

มันจะต้องไม่ไปรบกวนวิถีทางธรรมชาติของเขา
เจ้าเสือพวกนี้มันจะมีสัญชาติยานในการรับรู้ไวมาก

ล็ก เคยเห็นอุ้ยแล้วมากินอะไรคะเนี่ย
คือคือมันก็เหมือนมันเป็นวงจรชีวิตของสัตว์อะค่ะ
กินเนื้อเขาก็จะล่าเนื้อเพื่อมาเป็นอาหาร
อันนี้ก็ให้ดูเหมือนคุณได้ดูสารคดี
คุณดูตลอดข่าวเนี่ยทุกวันเนี่ยคุณได้ดูสารคดีไปด้วยนะ
เห็นไหมถึงแม้ว่าเราจะดูไร้สาระบ้าง
แต่บางทีมันก็มีสาระที่แฝงอยู่
ถ้าคุณตั้งใจดูคุณอาจจะได้
เขาบอกอย่างนี้ว่าจริงก็อยากให้เราช่วยดูแล
ไม่ล่าสัตว์ไม่ทำลายผืนป่า
เพราะว่าสัตว์เหล่านี้เขาจะได้อยู่ในป่าที่มันมีความอุดมสมบูรณ์
แล้วเราก็จะได้เห็นภาพน่ารักให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบนี้
ถือว่าผืนป่าแห่งนี้ซึ่งหลายคนรู้กันดีอยู่แล้วว่า
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งที่สามของประเทศไทย

ดูอย่างนี้มันน่ารักคือเสือมันพฤติกรรมมันคล้ายแมว

ใช่ป่ะเวลามันแบบว่าเดินเวลามันเล่นกันอะไรอย่างนี้
เห็นแบบนี้แล้วอยากกลับไปเลี้ยงแมวดำ